ตีสี่ที่ผ่านมานี้ครับคุณผู้ชมมีเหตุระทึกแล้วก็สลดด้วยครับ
คนในบ้านเนี่ยนอนกันอยู่ ระหว่างหลับอยู่โอ้ โหก็เช้ามืดแล้วนะ ครับ อา
ตีสามปั้งปืนดังขึ้นมานัดหนึ่งครับปรากฏว่าคนในบ้านถูกยิงครับ
แล้วคนที่ยิงก็คือคนในบ้านนี่แหละคุณผู้ชมฮะ โอ้โหพอตำรวจสพ.
สพนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมรับแจ้งเหตุปุ๊บก็ไปเลยครับ
บ้านหลังนี้อยู่ในหมู่หนึ่งตำบลบางแก้ว ไปปิดล้อมเลย
แล้วก็กันผู้ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ออกจากพื้นที่ครับ ต้องกันเป็นพื้นที่อันตรายนะ
อันตรายจริงแล้วคนก่อเหตุคือสิบตำรวจเอกวันเฉลิมโจยกุลเป็นตำรวจ
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบรามครับสพนครชัยศรีเป็นสายตรวจนี่แหละ
อายุสามสิบเอ็ดปี สิบตำรวจเอกวันเฉลิมก็ขังตัวเองอยู่ในบ้านครับ
แล้วแม่ของสิบตำรวจเอกวันเฉลิมและภรรยาของสิบตำรวจเอกวันเฉลิม
อยู่ข้างในเหมือนกัน เหมือนถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยเหรอ
ถูกต้องครับเจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมอยู่สามสิบนาที
สิบตำรวจเอกวันเฉลิมก็สงบสติอารมณ์ก็มีการคุมตัวคนก่อเหตุ
ก็คือสิบตำรวจเอกวันเฉลิมเนี่ยแล้วก็ช่วยคนในบ้านออกมาได้ครับ
แต่ในห้องนอนนี่สิคุณผู้ชมฮะ คนที่โดนยิงเข้าไปคือ
มีแผลโดนยิงด้วยปืนเข้าศีรษะหนึ่งนัด ถูกนำร่างส่งชันสูตรที่สถาบันนิติเวชตามขั้นตอนครับ
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเป็นช่วงเช้ามืดแล้วนะ แต่ก่อนน่าจะเช้ามืดวันนี้คุณผู้ชม
เมื่อคืนนี้สิบตำรวจเอกวันเฉลิมเขาซื้อเบียร์มากินใช่ไหม เออ ใช่ฮะ
แล้วก็มีการเออะโวยวายด้วย บอกว่าผีตามมาฆ่าผีตามมาฆ่าเขา
แต่คนในบ้านเข้านอนแล้วเข้าไปนอนแล้วก็นั่นแหละฮะ
อย่างที่เล่าไปคือปืนมันดังขึ้นหนึ่งนัดแล้วก็เป็นคุณพ่อสาลีเนี่ย
โดนยิงเข้าไปครับครอบครัวแจ้งว่าสิบตำรวจเอกวันเฉลิมเนี่ย
เคยป่วยซึมเศร้าแล้วก็มีอาการหูแว่วด้วย
รักษาตัวมากว่าสองปีแล้วครับแต่ไม่แน่ใจว่าทานยา ต่อเนื่องหรือเปล่านะ
ครับ ต่อมาชุดสืบไปเจอปืนออโตเมติกเก้ามมครับ
ถูกโยนทิ้งในป่ากกหลังบ้านก็เลยยึดไว้เป็นหลักฐานเพื่อประกอบการดำเนินคดีต่อไปครับ